ท่านผู้ชมครับอยากให้ทุกผู้ชมดูข่าวนี้เหลือเกิน
ค่ะ คือมันให้แง่คิดให้ข้อคิดหลายเรื่องมาก
เอาเรื่องบนท้องถนนก่อนคุณจะมีปัญหาอะไรกันเนี่ย
คุณก็ทำแบบนี้ไม่ได้ค่ะรถกระบะสองคันนะฮะ
เขาบอกว่าเขาถูกรถสิบแปดล้อเนี่ยเป็นรถบรรทุกพ่วงเนี่ย
ขับปาดหน้าปาดหลังอะไรก็ไม่รู้แล้วเปิดกระจกตะโกนด่า
เขาเขาจอดกระบะสองคันกลางถนนขวางอย่างนี้เลยแล้วเป็นทางลงสะพานด้วย
ว้ายอันตรายมากนะ อันตรายมากฮะเป็นช่วงลงสะพานคลองท่าสะอ้าน
ถนนสุริโสธรขาเข้าฉะเชิงเศร้า ในพื้นที่ตะมนต์ท่าสะอ้าน
อำเภอบางประกงจังหวัดฉะเชิงเศร้าคนขับรถบรรทุกพ่วงสิบแปด
ล้อคันนี้ไม่ลงมานะฮะปิดกระจกแน่นเลย คนขับกระบะสองคันนี้นี่ ค่ะ
เคาะลงมาลงมา ปีนขึ้นไปเคาะกระจกอย่างนี้เลยนะ
แล้วมีอีกคนนึงเนี่ยนะเดี๋ยวดูคุณพี่เขาใส่เสื้อสีแดง
ขับกระบะอยู่คันนึงเนี่ยคนนี้ นี่นี่นี่ เดี๋ยวดูหน่อยนะฮะ ท้ายกระบะ

สองคันค่ะเห็นไหมคือเขาตะโกนเรียกแบบอื้อหือนานมากอะอืม
สรุปเนื้อหาใจความประมาณว่ารถกระบะสองคันนี้
บอกว่ารถบรรทุกเนี่ยพ่วงสิบแปดล้อเนี่ย
ไปขับตัดหน้าเขา หรือว่าขับปาดเขาบี้เขาอะไรก็ไม่รู้
แต่ที่สำคัญพี่เสื้อแดงคนนี้แกไม่พอใจคือ
คือเปิดกระจกแล้วตะโกนด่าเขาอ๋อแล้วรถเขาเนี่ย
มีลูกมีเมียมีเด็กมีผู้หญิงช่วงที่ถูกเบียดถูกปาด
เกิดเขาตกข้างทางไปเกิดอุบัติเหตุทำยังไงค่ะลงมาลงมา
เดี๋ยวนี้โอ้โหคนขับรถบรรทุกพ่วงปิดกระจกแน่น
หลีกทางกัน นี่เห็นไหม
เข้าใจไหมรัชพรเข้าใจหัวอกพี่เขาไหม เออก็ปาดหน้าผมแหละ
แล้วยังเปิดกระจกด่าอีก

เขาก็เลยขวางบรรทุกพ่วงคันนี้ไม่ให้ไปไหนไง

คุณตำรวจก็ต้องปีนขึ้นไปคุยเหรอ
คือพี่ตำรวจเขาพยายามเข้ามาเจรจากลายเกลี่ย
อยู่พักนึงเนี่ยแต่ว่าทางฝั่งกระบะเนี่ยเขาบอกว่า

ทางฝั่งกระบะบอกว่าจะให้ผมจบมีทางเดียวคุณตำรวจ

สุดท้ายคือไปไปมาเนี่ย

พี่ เสื้อแดงเนี่ยพี่กระบะเนี่ย
บอกตำรวจพี่ไม่เอาเขาลงมาขอโทษผมเนี่ย
หรือพี่ไปเอ็นเอียงเข้าข้างเขาหรือเปล่า

ตำรวจงงเลยดีกว่าไม่ต้องคิดมาก ไปเคลียร์กันที่โรงพัก

กระบะทั้งสองคันแล้วก็รถบรรทุกคันนี้ด้วย

ท่านผู้ชมฮะไปถึงโรงพักนะครับ
ดูนะฮะภาพที่เขาตำรวจบอกไปโรงพัก

นี่รถจอดแล้วนะนี่พี่บรรทุกพ่วงอ๋อ

เข้าไปที่โรงพัก อ่าเดี๋ยวฟังเขาหน่อยตอน
ที่คุยกับเรานะฮะ
ขับรถตัดหน้าผมแต่บางประกง ประตูกลางสี่แยกไฟแดงอะถ้าเกิดใครตำรวจอยู่
เปิดประตูด่ากูด้วย ชี้หน้าด่าด้วย
มึงขับมึงอะเป็นพนักงานบริษัทแต่มึงขับรถมึงอย่าขับเลยมันอันตราย ผมเห็นเมื่อกี้ผมก็ไม่รู้ว่าผมมาคนเดียว เนี่ยผมมีเด็กมีมีเมียเมียสอง
คนมีเด็กแล้วขับอย่างเงี้ย
ตรงนี้ อ่า แล้วทีนี้เขามาปาดผมอยู่ อ๋อเขาปาดคืน

เออทำไมขับรถอย่างนี้ปาดหน้าตอนแรกเขาจะจอด
ซื้อปิ้งไก่ไงทีนี้ เขาก็ปาดผมก็ไม่ได้อะไรพอไปเจอจอดรอผมไม่ได้ แล้วบอกเออ ทำไมขับรถอย่างนี้ทำไมปาดหน้าผมอะไรอย่างนี้ เออทำไมปาดอย่างนี้ อย่างนี้แล้วผมก็ไปแล้วเขาก็ ไปจอดขวางเลย ใช่ใช่อืม แล้วก็ลงมาทำลาย อะไรพังบ้างอะ คนนี้ล็อกรถ
นี่พี่รถบรรทุกบอกผมไม่ได้ปาดเขา

เออผมมันมีปาดอยู่ทีนึงแล้วเขามาปาดผมอีก
แล้วเขามาปาดผมเนี่ยผมก็แค่เปิดกระจกไปบน
บ่นประมาณว่า
ประมาณว่า ว่าทำไมขับรถแบบนี้ แล้วมันเนี่ยช่วงที่จะมาเอาผมลงไปเนี่ย
พี่ไอ้นนท์ผมก็พังตรงนั้นก็พังนี่ก็พัง
ผมก็เสียหายมือจกมือจับสุดท้ายมาเคลียร์ที่โรงพัก ค่ะ

เคลียร์กันบนโรงพักเนี่ยเคลียร์กันจบเรียบร้อยนะ

แต่ตำรวจบอกจบเรียบร้อยแยกย้าย
ค่ะแต่กระบะคันนี้อย่าเพิ่งไป

สารประจำรถไม่มีพรบก็ไม่ได้ต่อ

ยาวเลยทีนี้รถคันนี้ทิ้งไว้ที่นี่ก่อน

พี่เสื้อแดงพี่มาด้วยกันเนี่ยคันนี้
เรื่องทะบงทะเบียนรถไปต่ออะไรให้เรียบร้อยก่อน

นี่ฮะผมก็ถึงบอกว่าเรื่องนี้

สุดท้ายเนี่ยมันก็เข้าตัวเรานะฮะ

ตำรวจก็อาจจะไม่รู้ว่า รถคันนี้นี่

ก็เป็นกำลังใจให้ทุกฝ่ายเลยแล้วกันนะคะ
พยายามอยู่กฎจราจรกันหน่อยนะคะ